มาเป็นประเด็นที่หลายคนยังไม่เข้าใจนะคะสำหรับ
สายเขียวเรื่องของกัญชาเสรีค่ะคือก่อนหน้านี้
จนทำให้หัวหน้าพักภูมิใจไทยออกมาแสดงความช่วยเหลือ
ในเฟซบุ๊กบอกว่ายินดีที่จะช่วยเรื่องประกันตรงประกันตัวเรื่องเงินต่าง
ทีนี้เนี่ยเลขาธิการปปศเขาออกมายืนยันเลยว่า
ยังไงก็ต้องจับอะค่ะเพราะว่ามันยังผิดกฎหมายอยู่
เหตุการณ์ก็คือมีเจ้าหน้าที่ปปศนะคะเข้าจับกลุ่ม
นายพรชัยชูเลิศหรือว่าอาจารย์ทรง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิข้าวขวัญขออภัยมูลนิธิข้าวขวัญนะคะ
พร้อมของกลางเป็นต้นกัญชากว่าสองร้อยต้น
น้ำมันสกัดจากกัญชา ยี่สิบ ลิตร
กัญชาบดผงห้าร้อยกรัมแล้วก็มีเมล็ดกัญชาอีกหนึ่งจุดแปดกิโลกรัม
รวมถึงอุปกรณ์ต่างก็ตั้งข้อหาผลิตและครอบครองยาเสพติด
โทษประเภทห้าโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

และหลังจากนอกจากนี้ก็มีการออกหมายเรียกนายเดชาสิริพัฒน์
ประธานมูลนิธิข้าวขวัญให้มารับทราบข้อกล่าวหาเดียวกันด้วย
ก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
แถมยังมีการติดแฮชแท็กเลยนะคะว่า
เซฟหมอเดชาและอาจารย์ทรง
ที่ดำเนินการสกัดน้ำมันกัญชาช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมานานแล้ว
คือมูลนิธินี้เนี่ยเขาพยายามทำเรื่องนี้
คือใช้กัญชามาในแง่ของการรักษาโรค
ทีนี้เมื่อวานค่ะนายนิยมเติมศรีศุกร์
เลขาธิการปปศก็เปิดแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ต้องออกมาย้ำถึงเหตุผลนะคะที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเพิกเฉย
หากไม่ดำเนินการก็จะถือว่าเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็โดนอีกเหมือนกัน
ไปที่มูลนิธิหรือตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องจากการที่มีจุดเริ่มต้นเลยมีการเผยแพร่ข้อความทางสื่อออนไลน์
มันก็เหมือนกับว่ามันปรากฏข้อมูลประกาศว่าจะทำอย่างนี้แล้วนะ
เราก็ส่งเจ้าหน้าที่เพียงแต่ไปตรวจสอบ
แล้วเราก็พบว่ามีการกระทำจริงนะครับ
แล้วก็ได้เบาะแสมาว่ามาจากที่แห่งนี้ล่ะ

แล้วเราก็พบว่ามันมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ตรงนั้นจริงเท่านั้นเองครับ

ทีนี้ประชาชนหลายคนเขาบอกว่าดูที่เจตนาก่อนได้ไหม
โพสต์ข้อความแสดงความเห็นบอกว่า
แจกจ่ายยาจากกัญชาเพื่อรักษาประชาชนที่ป่วยไข้
โดยไม่ได้แสวงหาประโยชน์ใด
ไม่ควรถูกจองจำแม้เพียงสักวันเดียว
แล้วก็ถูกคุมขังเอาไว้นานถึงหกวันแล้วค่ะ
บ่ายวันนี้นะคะสามมูลนิธิก็คือ

จะรวบรวมเงินบริจาคจากประชาชนกว่า ห้าแสนบาท
เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวนายพรชัย
และเชิญชวนประชาชนผู้ป่วยที่ต้องการเข้าถึงยา
และทุกพักการเมืองที่ประกาศนโยบายสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
ร่วมให้กำลังใจและร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการขอประกันตัวต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ

บอกว่าได้รับมอบหมายจากพักภูมิใจไทย
ให้เดินทางไปช่วยดูเรื่องรูปคดี

สารจะให้ประกันตัวในวงเงินเท่าไหร่
แต่เท่าที่ได้พูดคุยกับฝ่ายกฎหมาย
ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาบุกจับกัน
เพราะยังมีเวลาและกฎหมายให้โอกาสผู้ครอบครองมาแจ้ง
ภายใน สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ